สารภาพแล้วแต่ว่าถูกปฏิเสธน้องเขาไม่ชอบ ก็ปีนรั้วบ้าน แล้วยังไงอะ
บุกไปข่มขืนน้องสิคะดีนะน้องรอดมาได้ค่ะแล้วคุณยายอะ
บอกว่านี่ครั้งที่สามแล้วเนี่ย แล้วคือมันจับง่าย น่ากลัว
คือจำได้ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์ที่ว่าขาเขาจะเดินกระเพลกกระเพลกค่ะ
ขาเป๋ อืม อ่า นี่คลิปจากกล้องวงจรปิด สิบสอง ตุลาคมตีหนึ่งสี่สิบแปดนาทีนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเก้าปีพี่อุ๋ย บุกไปงัดบ้านของสาววัยสิบหกปีอะ อุ้ยโตแล้วนะ
น้องยังเด็กอยู่เลย เดินไปงัดประตูหน้าบ้านแต่ว่าประตูมันล็อกก็เลยเปิดไม่ได้ค่ะ
คลิปนี้ สิบสอง ตุลานะ ย้อนกลับไปอีกหน่อยสิ หนึ่ง ตุลาคม สี่ทุ่มสี่สิบแปด นาทีค่ะ
มาอีกแล้วคนเดิมเลยสังเกตจากท่าเดินนะคะเป็นเอกลักษณ์เลย
คนเดิมเลยมาอีกแล้วนะคะปีนรั้วบ้านของฝ่ายหญิงนี่เห็นไหมพี่อุ๋ยดูน่ากลัวป่ะ
มินว่าน่ากลัวผีกว่าผีเมื่อกี้อีกอะ เนี่ยพยายามจะปีนรั้วบ้านของน้องอะค่ะ ใช่
แล้วพอปีนข้ามรั้วไปได้ก็พยายามมองหาช่องทางจะเข้าไปในบ้าน
ไปที่ห้องครัวด้านหลังแต่ก็เข้าไปข้างในไม่ได้ นี่ดูสิ อืม
สี่ทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะ วันนี้ สิบหก ตุลาคมเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
แล้วก็มีรั้วบ้านติดกับบ้านของใครรู้ไหมคะ บ้านคนก่อเหตุไงคะ ใครฮะ เอา
เขาเป็นเพื่อนบ้านรั้วเดียวกัน บ้านคนก่อเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ผนังบ้านสีเขียว ทีมข่าวเราลงไปเลยนะจะลงไปหาคนก่อเหตุนี่แหละ
แต่ว่าไม่เจอตัว เจอคุณยายของน้องอะค่ะคุณยายพาผู้สื่อข่าวเดินดูเลยว่าเนี่ยเนี่ย
ที่อยู่ติดกับบ้านของคนก่อเหตุเป็นรั้วปูนแล้วก็มีลวดหนามขั้นกลางด้วย
แต่พอเกิดเหตุปุ๊บเมื่อกี้เห็นสังกษีใช่ไหมคะยายเอาสังกษีเก่ามาปิดทับเอาไว้เลย
เพื่อป้องกันไม่ให้คนปีนเข้ามาอีก คุณยายลักษณ์เล่าบอกว่าห้องนอนยายเนี่ย
อยู่ห้องแรกหลานอยู่ห้องถัดไปน้าอยู่ห้องถัดไปอีก
แต่ว่าถูกคนก่อเหตุบุกรุกและงัดบ้านแบบนี้มาสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกคือสามกันยายนมุดรั้วเข้ามาตอนห้าทุ่ม
แล้วงัดหน้าต่างห้องหลานสาวเรียกให้หลานสาวตื่นมาคุยโอ้โห
ใครจะตื่นเข้ามาเขาตกใจกรี๊ดเลยนะคะตกใจเรียกให้คนในบ้านมาช่วย
ครั้งที่สองสิบสามกันยายนปีนเข้ามาอีกปีนเข้ามาตอนกลางคืน
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลืออีกวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
จนกระทั่งครั้งที่สามสิบสองตุลาคมเนี่ยแหละค่ะหลานสาวตะโกนขอความช่วยเหลือ
ว่ามีคนเข้ามาในบ้านและพยายามจะงัดประตูห้องเลยถืออาวุธไปตรวจดูในบ้าน
แต่ก็ไม่เจอตัว ทีนี้ประเด็นก็คือว่า อาการหนักแล้วแหละคนนี้
มินว่าเกินคำว่าคลั่งรักไปมากแล้ว พฤติกรรมของเขาคือชอบยืนมองหลานอยู่ที่ข้างรั้วบ้าน
พอเห็นหลานสาวปุ๊บ ช่วยตัวเองเลยค่ะ โอ้โห
มากสิล่ะ ในกล้องวงจร

เนี่ยน้องปอก็นอนห้องนี้เนี่ยเนี่ย
มันถึงใส่ก่อนถึงว่าดังแห้งกว่านี้

มันเลยว่า มันเอิ้นหา แต่ว่าแม่บ่ได้ยิน

กำนันก็เรียกตัวของคนก่อเหตุเนี่ยมาคุย
เขายอมรับด้วยนะว่าเขามุดรั้วเข้าไปหาน้องวัยสิบหกปีจริง

ผมรักเขา ผมชอบเขามาก
คุณยายบอกว่าโหนี่มันคลั่งรักหลานฉันเกินไปหรือเปล่า

ผมขอจ่ายค่าทำขวัญให้ห้าพันบาทนะ
แล้วก็จ่ายเงินจริงพี่อุ๋ย แต่ทำอีกไง อืม
ทีนี้ครอบครัวเริ่มกังวลแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่คลั่งรักแล้วมันเกินไปแล้วอะค่ะ

แล้วคุณยิ่งมาทำอนาจารย์อย่างนี้อีกอะ ครับ ขนาดเฮาไปเฮียน

เฮาหน้าบ้านไหมประตูใหญ่นี่บ่แม่นว่าประตูหน้าบ้านกรงเหล็กเด้ แล้วก็ไปคุยน้องหอยอือหองสิแหมคันแม่นประตูหลุดหั่นมันก็สิเข้าไปอีหลีตัว ครับประตู
คนถามเลยค่ะตำรวจทำอะไรอยู่เนี่ย

แต่อย่างนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงอันนี้น่ากลัวมากนะคะอันตรายเลย